คิดถึง คิดถึง โอ้คิดถึงมาก
มาขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าคิดถึงพี่ดอกอ้อทุ่งทองนั่นเองนะคะ
รู้นะแฟนก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ

ดอกอ้อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานในกรุงเทพเท่าไหร่
ก็เลยกลับบ้านนาตอนนี้เป็นสาวบ้านนาเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ

ใครติดตามพี่ดอกอ้อผ่านช่องทางโซเชียลนะ
จะเห็นว่าช่วงนี้พี่ดอกอ้อกลายเป็นสาวชาวไร่ชาวสวนเต็มตัวไปแล้วคุณผู้ชม

บางวันก็ไปถือไม้รวกไปสอยเก็บไข่มดแดง
ช่วงนี้ไข่มดแดงกำลังฮิตเลยค่ะ
กำลังออกเลยเพื่อนำมาประกอบอาหารคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้บางวันแฟนก็ได้เห็นภาพพี่ดอกอ้อนะ
ถอดรองเท้าลงบ่อไปวิกปลาเลยคุณผู้ชม
เรียกว่าไม่ห่วงความสวยงามเลยนะคะ

ไปดูลีลาพี่ดอกอ้อกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
คล่องจริงอะไรจริงสมเป็นลูกหลานบ้านนาจริงๆจ้า ตายแล้ว พูดตัวใหญ่มากเลยพี่นั่นนั่นนั่นนั่น โอ้ยแม่โอ้ย พี่เอาเอาเอาเอาแนวไซมาให้หนูเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเยอะนี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ย นี่นะคะดอกอ้อสิพาพี่น้องไปแย่แย่แย่แย่แย่แย่แย่นี่ค่ะแย่นี่นี่ค่ะ

อาวุธอันนี้ก็คือจะพาไปแหย่ไข่มดแดงนะคะ
มันมีไหมล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอยู่จอยมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใหญ่แห้ง อุ้ยได้ไหมได้ไหม โอ้ย บ่ได้ บอบอมัน ล้าง

เปล่าหมี เนี่ยพี่น้องกูก็ว่าแม่นผ้ากูเคาะ
แต่เราอยากเห็นคุณผู้ชมดูคอสตูมพี่ดอกอ้อนิดหนึ่งละกัน
เธอใส่เป็นยังไงล่ะนุ่งผ้าถุงเสื้อวอร์มนะคะ
เรียกว่าเป็นชาวบ้านสไตล์ดอกอ้อจริงเลย
ลงบ่อวิทย์ปลานะคะเพราะเธอเนี่ยยังเข้าห้องครัวด้วยนะจ๊ะ
นี่จุดเตาเลยค่ะจุดไฟไปเลยประกอบอาหารนะคะ
เห็นแล้วมันแบบว่าคิดถึงบ้านนาเหมือนกันนะพี่
ไม่ได้กลับบ้านเนาะนะคะ ปลาชงปลาช่อนเนาะ
พี่ดอกอ้อมีความสุขกับชีวิตเกษตรกรที่บ้านเกิดแบบนี้แล้วค่ะ
แต่แฟนๆก็ยังคิดถึงเสียง ร้องของ พี่นะคะ เอออ ย่าลืมหาเวลา กลับมา จับไมค์ สร้าง ความสุขให้แฟนๆด้วย นะคะมันนอก สิคะ ไป สนับสนุนนะคะ เ ป็นของเกษตร อินทรีย์นะคะ บ่ว่าสิ
ผ่านเสียงเพลง นะคะแล้วก็
ใช่เขา ร้องเพลงเพราะ มากอยู่แกรมมี่ โกลด์ อะ หลายๆอย่างนะคะ เป็น เป็น กิจกรรม
เขามีน้องสาวด้วยใช่ไหมดอกอ้อทุ่งทอง

ใช่ ดังมากนะคุณผู้ชมค่ะ